ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
มาเจอกันวันฝนตกเนาะอากาศดี นะ วันที่เท่าไหร่แปด อืม ครับครับ
มิถุนายน เข้าสู่ครึ่งปีเร็วไหม แปดมิถุนาแล้วค่ะพี่
เร็วปีนี้ผ่านไปแบบ
นั่งหลอนฉันดูทฤษฎีทฤษฎีหนึ่ง

เขาก็บอกว่าเนี่ยเคยได้ยินกันบ้างไหม
ว่าไอ้ที่เขาบอกเขาพูดว่าสองพันสิบสองโลกจะแตกอะไรมันจะมีหนังเรื่องสองพันสิบสองใช่ไหมล่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกเฮ้ย หรือว่าโลกอะมันเปลี่ยนยุคไปแล้ว
นโดนโดนแหละ ดึงดูดไปแล้วแล้ว ครอบแรงใหม่ไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่โลกใบใหม่ที่แบบการเวลามันจะเดินเร็วขึ้น

เขาบอกอยู่ในโลกยุคใหม่ ไปดูคุณขอให้คุณไปดู
แล้วแบบว่าเออเออว่ะไอ้คำว่าโลกแตกจริงอะมันอาจจะไม่ใช่แตกแบบโอ้โห
แต่โรคแตกเนี่ยมันเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กมันเปลี่ยนไป
แล้วก็การติดต่อสื่อสารของมนุษย์ก็จะเปลี่ยนไปหมด
อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาพูดไว้ดีมากเลยนะ

แต่เขาบอกว่าสังเกตว่าหลายอย่างบนโลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
เช่นคนเราจะพูดน้อยลง

เพราะมันอยู่กับโทรศัพท์มือถืออะไรกันหมด

ทางกรกตเองมีการส่งหนังสือออกไป

กรกตเองเขาก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่า

ด่วนที่สุดกรกตส่งหนังสือยุบพักเก้าไกล
ทางกรกตขอชี้แจงว่าหนังสือดังกล่าว
เป็นหนังสือที่ออกโดยคณะกรรมการการรวบรวมข้อเท็จจริง
และเมื่อได้ตรวจสอบพบข้อผิดพลาด
ที่ได้กล่าวอ้างพาดพิงไปถึงพักเพื่อไทยนะคะ
คณะกรรมการจึงแก้ไขข้อความให้ถูกต้อง
แล้วก็มีการส่งหนังสือฉบับแก้ไขเนี่ย
ไปให้หัวหน้าพักเก้าไกลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับข้อความที่มันปรากฏในสื่อต่างเนี่ย
ที่บอกว่ากรกตส่งหนังสือยุบพักเก้าไกลไม่เป็นความจริง
ปัจจุบันเรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริง
แล้วก็พยานหลักฐานของนายทะเบียนพักการเมือง
ก็ให้เป็นไปตามทั้งเรื่องของกฎหมายแล้วก็ระเบียบของกรกตค่ะ
เขาบอกว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพักการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมาย
เสนอให้ทางกรกตพิจารณาวินิจฉัยสั่งการต่อไป
ก็คือตอนนี้บอกว่ามันอยู่ในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ยังไม่ได้มีหนังสืออะไรที่แบบส่งออกไปแบบนั้น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่เขาบอกว่าจะมีการ

ถูกต้องก็จะแบ่งเป็นสอสอบัญชีรายชื่อสามสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้ง
แล้วก็สอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่
อันนี้ก็คือสิบหกหน่วยเลือกตั้ง
คุณวิศนุเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ค่ะ
ท่านบอกว่าคือมันเนื่องจากว่ามันพบว่ามันมีปัญหาบัตรออกเสียงเลือกตั้ง
แล้วก็จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยมันตรงกันนะคะ
แต่มันกลับกลายเป็นว่าผลคะแนนที่ออกมา
กลับไม่ตรงกับจำนวน
ของคนที่มาใช้สิทธิ์ใช่ผู้มาใช้สิทธิ์ เพราะบางเขตอะมันเป็นไปได้ไง
บางเขตใช้สิทธิ์ เก้าสิบแปด
หรือบางเขตเนี่ยมา เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนุ่ม
หมายถึงว่ามีแค่สองสามคนที่ไม่มาใช้สิทธิ์
ซึ่งเขาก็ฮะ แปลกแปลกบัตรมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำถามที่เกิดขึ้นมาว่าเขาบอกโอเคเพื่อความสบายใจเรานับใหม่ มันดูแปลก

ว่าเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของกรกตที่ดำเนินการของเขาไป
และตัวเขาเองเขาคิดว่ามันไม่กระทบกับไทม์ไลน์ทางการเมือง
เพราะว่ากรกตเขาจะต้องประกาศ
รับรองผลการเลือกตั้งแล้วก็รับรองสอสอภายในหกสิบวัน
ตามกำหนดระยะเวลาถึงจะเวลาถ้านับใหม่ก็ต้องตามกรอบระยะเวลานี้

อยู่ที่ว่าพี่ว่าไอ้สอสอที่ไม่มีปัญหาก็โอเคละกกตเขาเตรียมรองรับแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เมย์บอก

ชีรายชื่อ สามสิบเอ็ดหน่วย ถูก ต้องไหมฮะ แล้วก็แบบเขตเลือกตั้งอีก สิบหก หน่วย ก็รวมไปแล้วเป็นสี่สิบเจ็ดหน่วย เพราะฉะนั้นสี่สิบเจ็ดหน่วยเนี้ยมันมีปัญหาจริงๆแล้ว อืม สามสิบเอ็ด หน่วยเลือกตั้งค่ะ สิบหก อืม ใช่ค่ะครับ
เขาถามว่าเขตเลือกตั้งทั้งหมดของประเทศไทยจริงเนี่ย
เรามีอยู่เก้าหมื่นห้าพันหน่วย
หน่วยซึ่งก็เป็นไปตามที่สำนักงานกกตเขาเสนอไปว่ากรณีที่มีพบมีปัญหาบัตรออกเสียงเลือกตั้ง
จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ มาจากไหน มาจากไหนกัน หรือ มีอะไรแปลก
หรือเขาบอกว่าเกี่ยวกับบัตรเขย่งมีจริงไหมก็ต้องไปหากันดู
ซึ่งผลคะแนนออกมาเนี่ยมันไม่ตรงกับ กับ กับผู้ต้องระวังไงกับคนที่มาใช้สิทธิ์นึกออกไหม กับคนที่มาใช้สิทธิ์
แล้วก็อย่างที่บอกมันมีผลสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ ปาร์ตี้ลิสต์เอ่ย
หรือจำนวนสสเขตยังไม่เป็นมติเอกฉันท์นะ เท่ากับส ส ห้าร้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อ สี่สิบเจ็ดหน่วยเลือก ตั้งเนี่ย
คนเรายังไม่มีสอสอเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ เพราะเขายังไม่รองรับ
เป็นว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่มีสส
รัฐบาลชุดเดิมยังเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่สิบเจ็ดหน่วยเนี่ย ยังรักษาการอืม
แล้วก็แต่ก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันว่าวันนี้มีกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาเขาก็เริ่มออกมา
ถามกกตว่าทำไมป่านนี้ไม่รับรองสสอีก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาถามกันมาเยอะ พอสมควร นะฮะ อืม โอเค
ก็ติดตามกันนี้ก็เหตุบ้านการเมือง เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็บอกโอ้โหเรื่องนี้ตอนนี้กำลังมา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

สูตรกอสขอสงวนไว้เพื่อทายาทที่พ่อแม่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นนะครับล่าสุดครับวันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทอาชยนไกรทองเปิดเผยว่าร้อยตำรวจเอกหญิงเนี่ยเป็นผู้ที่มีวุฒิปริญญานะซึ่งผ่านการคัดเลือกแล้วก็ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนได้รับเงินเดือนขั้นต่ำโดยมีเงื่อนไขเมื่อผ่านการอบรมหลักสูตรตามที่ตำรวจกำหนดแล้วเนี่ยก็จะได้รับแต่งตั้งเป็นข้าราช
ตำรวจชั้นศัลยบัตรแล้วก็ได้รับเงินเดือนตามคุณวุฒินะฮะอย่างที่บอกเขาเขาหลักสูตรมันจะมีปีสี่ครั้งถูกต้องไหม เขาก็ได้หลักสูตรร้อยตำรวจเอกหญิงนั้นได้ผ่านการรับสมัครคัดเลือกจนได้บรรจุเป็นบรรจุเป็นข้าราชการ ตำรวจนะฮะ ติดดาวสิ อืม นี่ไง ติดดาว
ยศสิบตำรวจตีหญิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาปุ๊บก็ผ่านการฝึกอบรมสูตรกอ ศ. นี่ไง
เธอนี่ทำไมฉันอ่านอยู่นะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วก็แต่งตั้งนะเป็นตำรวจชั้นศัลยบัตรยศร้อยตำรวจตรีหญิงเนี่ย
หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีคุณวุฒิที่ใช้บรรจุตั้งแต่นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตปโทเนี่ยนะฮะ
จากนั้นก็ใช้ระยะเวลาครองยศแปดเดือนได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิงแล้วก็ครองยศร้อยตำรวจโทหญิงอีกหนึ่งปี
ถึงจะได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือนฮะ อืม
โดยการเลื่อนยศ เป็นไปตามกฎว่าด้วยหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการแต่งตั้งยศพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อืม
อายุยังน้อยน้อยเนอะ ร้อยตำรวจเอกแล้วเป็นอะไรพันแล้วเหรอเธอ
ร้อยก็ต้องเป็นพันไง พันแล้วก็เป็นหมื่น เป็นพัน รู้พันแล้วเป็นหมื่นหมายถึงพันแล้วเป็นคน
พันละเป็นหมื่น ก็จะกลายเป็นพันตำรวจตรีก่อน พันโทแล้วก็พัน พันตรี
แล้วถึงไปเป็นพลตรีถูกต้องไหม แต่เขามีเสียงของพ่อเขาไหม
ฟังเสียงคุณพ่อคุณพ่อของของทางน้องผู้หญิงคนนี้เขาออกมาแล้วนะ อืม ครับ
สร้างสร้างในตัวเอง หาเงินเดือนในตัวเอง ตั้งแต่ป สี่ จนถึงม สาม
เขาได้เรียนฟรีตั้งแต่ป .สี่ จนถึงม .สาม เพราะว่าเขาไปแข่งศูนย์
สารพจน์ระดับประเทศได้อันดับหนึ่งครูเขาเลยให้เรียนฟรี
อันนี้ก็คือถามว่าใช้เส้นไหมก็ไม่นะ
เนี่ยนะครับน้องแคทนี่น่าจะอยู่ในทีมของโฆษกหรือเปล่า
ไม่ไม่คุ้นคุ้นเวลาที่เขาแถลงข่าวอะ ใช่ไหม
มันคุ้นนะแต่ต้องกลับไปดูเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นมีที่ตำรวจแถลงเยอะ
ที่เวลาเขาแถลงข่าวตั้งแต่คดีแตงโมแตงโมคดี
แผนกประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นเป็นหนึ่งในทีมโคศก

มันไม่เกี่ยวกับฝ่ายปฏิบัติหน้าที่แบบนึงอาจ
คิดว่าน่าจะเป็นทีมประชาสัมพันธ์
หนูว่าคุ้นแต่ไม่รู้ว่า ต้องถามฝ่าย
แต่ตอนที่แตงโมไม่ใช่คนนี้
ตอนนั้นก็จะมีอีกคนนึงอันนั้นก็แบบว่า เขาบอกว่าแบบตำรวจสวยเลย มีหลายคน

มีหลายคน อ่า ลองหา ที่

สวยนะที่เป็นตำรวจหญิงสวยหลายคน
มันจะมีเพจเพจนึงต้องไปดูเพจเพจนั้นที่เพจเพจนั้น
ก็จะบอกว่า รวบรวมตำรวจหล่อตำรวจสวยอะ รวบรวม

อยู่ดีก็อยากให้จับเฉยพ่อเนี่ยนะ
ไปครบทรงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
เอ้าไปดูกรณีของน้าเขยนะฮะ

ไม่ได้ประมาณนั้น คือ แปดอะ
ไปก่อเหตุนะฮะทำให้เด็กสองเดือนเนี่ย
เสียชีวิต คือเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
คือน้องนิคุณเนี่ยเด็กน้อยวัยสองเดือนเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยน้องเนี่ยหายไป

ตามหาจนถึงห้าโมงเย็นไม่เจอนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งตำรวจกู้ภัยเองก็มาช่วยกันตามหา
สุดท้ายแล้วถึงได้มาเจอนะครับว่า
น้องเนี่ย จมอยู่ใน น้ำที่ใต้ถุนบ้าน
เสียชีวิตนะฮะในลักษณะหัวปักลงไป
โมงแม่ไปดูลูกชายวัยสองเดือนไม่พบไปนอนอยู่กับยาย
ยายตื่นนอนไม่พบนะฮะ

ยายตื่นมาไปพบหลานชายในวัยสองเดือนนะครับ
ครอบครัวออกไปตามหาสอบถามเพื่อนบ้านต่างนานานะครับ
แล้วหลังจากนั้นอ้าวไป อ่าต่อ อืม ไป นี่นะฮะ
คือก็ไปแจ้งความนะครับที่ปากเกร็ดตอนห้าโมงเย็นอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นสี่ทุ่มนะฮะทางฝั่งกู้ภัยก็มาช่วยกันดู
ก็ไปเจอเด็กวัยสองเดือนอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วจมอยู่ในน้ำเหมือนกับเป็นเป็นน้ำที่ที่มันเขาเรียกเป็น
ทางท้องร่องอะนะฮะเสียชีวิต ทีเนี้ยตอนแรกเลยก็มีการไปสอบถามทางคนในบ้าน
อันดับแรกเลยแม่บอกว่าเป็นไปได้ที่จะมีคนอุ้มไป
คนแถวนั้นก็ไปตามหากันปรากฏว่าไม่เจอนะครับแล้วสุดท้ายพอมาเจอตรงเนี้ย
พอเสียแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่ามีน้าเด็กเนี่ยนอนอยู่กับยาย
นะฮะแล้วแม่เนี่ยมีน้องสาวคนหนึ่งน้องสาวเนี่ยมีผัวอืม
น้องสาวอายุสิบห้านะ มีผัว อ่าก็คืออิด เนี่ยนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย
นะครับปรากฏว่าทางฝั่งของ เด็ก วัยสองเดือนคนนี้นะฮะ
คือแกอึลาด แล้วปรากฏว่าอิดเนี่ยก็อุ้มเด็กเนี่ย อืม
เอาไปล้างก้น นะครับแล้วหลังจากนั้นอิดก็บอกอิดอะเอากลับมานอนที่นี่แล้ว
บนเตียงแล้วแล้วก็เอานมให้ดูด เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปรากฏล่าสุดคือตำรวจเนี่ยเขาก็เรียกตัวทั้งหมดเนี่ย
ไปสอบปากคำ ตำรวจสงสัยแค่คนเดียวเลยก็คืออิด ก็คือน้า
ตรงนั้น ก็คือก็คือตัวเนี้ยคือตัวผัวผัวของน้องสาวแม่เนี่ย
อืม เพราะแม่อายุเพิ่งสี่สิบเจ็ด นะฮะ อันนี้คือวันที่เขาไปชี้เบาะแสว่า
เนี่ยผมอุ้มมานะแล้วมาวางที่นี่นะอันนี้คือเมื่อวาน ตอนเนี้ย
ยังสตออยู่ ยังสตออยู่ยังโกหกอยู่นะฮะ หลังจากนั้น
ตำรวจเขาเรียกไปสอบ สุดท้ายอิดยอมรับสารภาพครับว่า ผมเองนี่แหละ
เป็นคนที่อุ้มเด็กเนี่ยจะไปล้างก้นแล้วทำเด็กเนี่ยหล่นพื้น
พอทำหล่นพื้นเสร็จแล้วเด็กร้องไม่ยอมหยุดผมเองพยายามให้กินนมแล้ว
ก็ไม่ยอมหยุดผมก็เลยโยนลง ท้องร่องเลย ง่ายอย่างนั้นเลยอะ
แล้วตอนแรกบอกพลั้งมือคราวนี้โยนเลยอืมแล้วก็บอกว่าตอนโยนเด็กยังไม่ตายด้วยนะ
ใช่เด็กยังร้องอยู่ไง เนี่ยเนี่ย เขาร้อง เด็กยังร้องอยู่อะ แล้วเด็กไปตายใน เนี้ย
น้ำคลำพี่หนุ่มใช่ไหมอืมโยนลงไปอย่างเงี้ย
โอ้โห เนี่ยนะครับ จริงๆเขาชื่ออิดหรือชื่อโก้นะ
ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คือเรื่องนี้นะครับพันตำรวจเอกอภิศักดิ์โชติกาเสถียรนะฮะท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่ที่สภ.ปากเกร็ด ท่านเองก็ควบคุมตัวไนโก้คนนี้เนี่ยนะครับ
ไม่หยุดเลยก็เลยโยนลงไป เนี่ย เนี่ยนะครับอ้าวโอเค นะฮะ
เด็กสองเดือนยังไงเขาก็ร้องล่ะ เด็กน้อยอะแล้วแบบที่สำคัญฟังข่าวเศร้าของก็คือ
เขาผลชนะสูตรออกมาว่าเด็กอะเพิ่งมาเสียชีวิตตอนตกนะฮะ
แสดงว่าตอนที่ทำหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ตาย อืม
ตอนเด็กหล่นยังไม่ตายแต่จริงแล้วอะคือต้องบอกเลยว่าเด็กสองเดือนตอนแรกมันมีความสงสัย
ผมเชื่อว่าทุกคนก็สงสัยผมก็สงสัยตั้งแต่แรกเด็กสองเดือนเนี่ย
คือยายเนี่ยนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ที่บ้านเขาเนี่ยเขาเอาหากระเบื้องเนี่ย
มาปิดมาปิดไอ้ตรงรู บ้านหมดแล้ว คือต่อให้ไม่ปิดเนี่ย ล้อม ข้างๆหมดอืม
เด็กก็คานไปไม่ได้อืมเพราะเด็กสองเดือน เออ ยังไม่นี่เลย
ยังไม่สามารถจะแบบพลิกตัวเองก็ไม่ได้หัวคอยังไม่แข็งเลยอืม
แล้วอยู่ดีเนี่ยเด็กจะตกไปในท้องร่องได้ยังไง
ตกลงไปจากท้องร่องแล้วก็ตกไปอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ถูกไหมฮะสองจริงแล้วเนี่ยเด็กสองเดือนเนี่ย
ถ้าคนที่มีลูกก็จะรู้ว่าเวลาเขาถ่ายเนี่ยเขาต้องเอาสำลีเนี่ยไปเช็ด
อืม ใช่ ใช่ ใช่ไหม สำลีเนี่ยไปเช็ดจะเป็นใช่ไหม
คือยังเด็กอยู่ไงคะ เออเขาจะสำลีไปเช็ดเพราะเด็ก
เขายังไม่ได้กินข้าวกินอะไรเขากินแค่นมเวลาเขาถ่ายมันก็จะเป็น
เหลวอย่างเงี้ยก็ไปเช็ดเช็ดก้นเช็ดอะไรทำความสะอาดที่เตียง
แต่อันเนี้ยอุ้มไปอืมอ่าแล้วก็ไปทำหล่นอืมคือเด็กเนี่ย
ถ้าเกิดว่าอุ้มไม่เป็นมีสิทธิ์หล่นได้นะ บางทีเขารอ
แต่ที่แน่คือพอหล่นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องไปเรียกแม่เขาหรือเรียกยาย
บอกว่ายายเนี่ยทำทำหลานหล่นไม่ยอมหยุดร้องเลยทำยังไงดี
หาหมอดีไหมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่นี่คือไอโก้เนี่ยจับโยนลงน้ำเลย
อืม มันใช่เรื่องเหรอ คือเด็กแบบช่วงแบบจิ๋วจิ๋วมากมากเขายังควบคุมการถ่ายเขาไม่ได้อยู่แล้วโดยปกติ
ตอนแรกไม่ ยอมรับนะ จนกระทั่งเมียวัยสิบห้าปีเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นน้าของเด็กเนี่ยก็บอกบอกว่าไม่ได้มีเด็กโตด้วยอืม
ถ้ามึงไม่พูดกูจะเลิกกับมึงนะ อ๋อเมียเมียเด็ก เออ เนี่ยฮะ
สุดท้ายตำรวจก็ไปเค้นจนกระทั่งยอมรับ อืมเขาแบบเขาไม่ได้เป็นคนท้องมา
เขาก็ไม่รู้ว่าเก้าเดือนกว่าจะท้องมามันลำบากขนาดไหนนะ
คนเป็นแม่แล้วคุณแบบสองเดือนคุณอดทนกับความร้องไห้แค่นี้ไม่ได้
แล้วคุณจับเขาโยนไปมันก็กลายเป็นแบบ เออ แล้วเด็กสองเดือนเองอะ โอ้มัน
นี้เพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไร อ่าเล่าให้ฟังเลย มันเกิดอารมณ์ยังไงครับโค้ชตอนนั้น ถ้ามีโอกาสจะไปขอขมาศพ

เขามาศพหลานไหมเขาบอกเขาจะไป ตอนไป
ทำแผนก็ใส่หมวกกันน็อก ใส่ อ่า

ถีบหน้า อะไร

เนี่ยนะฮะ เนี่ย โยนลงไป อายุเพิ่งสิบแปด
แล้วเด็กเพิ่งสองเดือน แต่เขา

อีกทีสิอืมคือ

มีการแฉเจ้าอาวาสวัดนะคะวัยเจ็ดสิบแปดคือ

เมื่อ

นำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่แอบถ่าย
กรรมของเจ้าอาวาสวัดวัยเจ็ดสิบแปดปี

ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะหลังจากลูก
ละเมิดทางเพศนะคะน้องอายุสิบหกเนี่ย

มีบ้านพักอาศัยอยู่ในบริเวณของวัด

นำหวยไปขายให้เนี่ยกลับไม่ยอมจ่ายเงินบอกว่ามานั่งตักจากนั้นก็ถูกล่วงละ

เขาบอกว่าหลวงปู่อายุเจ็ดสิบแปดเธอ ค่ะบอกนั่งตักมานั่งตักนี่

มีการโทรศัพท์ให้ไปหาที่กุฏิอีกหลายครั้งถ้า

ตัวพี่ที่อายุยี่สิบห้าที่ไปกับน้องคนนี้เขา

เขามีพัฒนาการที่ช้าค่ะครั้งแรกเนี่ยได้เข้า

ข่มควรแล้วก็หยุดล่วงละเมิด

ว่ากลัวน้องสาวจะท้องแต่ทางหลวงตาปฏิเสธแล้ว
ยังบอกว่ายังขู่ต่ออีกน้องสาวเขาบอก
บอกว่าถ้าคุณพูดอีกเขาจะปล่อยคลิป

กับพนักงานสอบสวนโดยครั้งแรกเนี่ยค่ะเจ้าหน้า

มาหลวงตาก็เลยโทรศัพท์ให้น้องสาวไปหาเลย
มีการแอบถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เนี่ยค่ะ ค่ะล่าสุดพัน หลวงตาเนอะ
ตำรวจโทจักรพันธ์ทูปะ
เตมีรองภูมิกับการสพพระนครศรีอยุธยา

พร้อมกับมีการประสานสหวิชาชีพ

และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรียุธยา
ไปร่วมในการสอบสวนเด็กส่วนตัวอดีตเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็มีการประสานคณะสงฆ์ของทางอำเภอเนี่ยให้ทำการศึก
เบื้องต้นก็มีการเชิญตัวมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เราจะโดนไล่ที่ไม่ให้อยู่ด้วยแล้วหลังจากนั้นน่ะ
เราสามารถไป เอาค่าตัวเขามาได้เลย
แต่พอมีคลิปวิดีโอแล้วอะไรสุดแล้วอะ
ก็ยังต้องมารอดำเนินการรอหมอนั่นนี่
ว่าเราถูกพระทำอนาจาร
แต่เนื่องจากหลักฐานเราไม่เพียงพอตำรวจเขาบอกว่าถ้าเกิดนั่นน่ะก็ก็อาจจะหลุดเหลือ
คือมีการนำเรื่องไปแจ้งกับทางตำรวจแล้วไง
ปรากฏว่าที่ทางตำรวจบอกหลักฐานไม่เพียงพอ

เลยต้องเอาหลักฐานต่างมาแจ้งกับผู้สื่อข่าว

คือเขาแบบเป็นโรคเท้าแซมปมมีโรคโลหิตจางมีอาการทางสมอง
แล้วตัวเองเป็นพระอายุจะแปดสิบอยู่แล้วอะ

พี่สาวบอกเลยว่าน้องเขาพัฒนาการช้าเลยอะไม่รู้

อย่าว่าแต่ศีลพระหรือศีลห้ายังทำไม่ได้เลยนึกออกปะ

ไม่ต่างกับคนป่วยยังทำอย่างนี้กับคนป่วยเหรอ อืม

ไปพนักงานตรวจตู้ตอนดึก

อยู่ข้างบนอีกแล้วอะไรอยู่ข้างบนอีกแล้ว

ผมเห็นเป็นคนนั่งอยู่ก็เหมือนเป็นคนนั่งอยู่

ไม่รู้อะดวงตาบางคนบอกขาวบางคนบอกแดงอาจจะ

เมื่อลูกน้องถ่ายรูปส่งงานว่า

ก็คือเช็คของในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย

อยากรู้ว่าเขาเป็นใครต้องการอะไร

คืออะไรอันนี้ชัดมากนะ

ถึงยังไงก็แล้วแต่ ซูมไปเยอะซูมไปใกล้

เขาบอกว่า เป็นคนที่เขาเพิ่ง

แต่ไปนั่งข้างบนอย่างนี้เหรอ

เราจินตนาการ อันนี้ไม่เงาแล้วล่ะหนุ่ม เหมือนเลย

ทางเจ้าของรูปก็บอกว่าตอนนี้เวลาไปตรวจตู้กัน

ถ้าไม่ใช่งานซ่อมก็คงไม่มีใครไปปีน

เนี่ย แล้วก็ มาเปิดแบบเนี้ยให้เราไปมองหน้าเขาอีกเดี๋ยวเขาจำ หน้าเราได้เดี๋ยวเขาจำ บางคนไม่เชื่อเป็น เรื่องลี้ลับก็ใช่ไงฉันถึงไม่กล้ามองไง
ได้หรือเปล่า แม่กลัวด้วยเหรออย่างเงี้ยแล้วทีแม่ไปไปรบกวนผีผีสางนาง
เขาบอกตาขาวสะท้อนเป็นไปได้ว่าตาขาวที่สะท้อนแฟลตหรือเปล่า
ดูอีกทีดิขอภาพ ชัดๆไอ้น้ำ เอาน้ำภาพชัดๆมา เอาภาพชัดๆน้ำเอ้ย แต่มันดูเป็นคนจริงๆนะเหมือนคนเลยอะ เอาน้ำมาใหม่โลก แต่ เขาบอกยิ่งซูมยิ่งหลอนเว้ย ค่อยๆ ซูมให้ดู เนี่ยปรับแสงแล้วคือชัด มาก เลยอะเพราะตู้คอนเทนเนอร์จริงๆมันสูงมากค่ะพี่มันสูงอยู่ อ่าปรับ แสงเออเนี่ย คือเขาบอก

หนึ่งถ้าเป็นคนขึ้นไปทำไม

ข้างบนข้างหลังเป็นต้นไม้นะ

พี่สองคนก้มหน้าก้มตาไม่มีใครมองเลย

เป็นแบบว่าเขาภาพภาพซ้อนอะไรหรือเปล่า
แม่เป็นคนที่ไม่กลัวอินหน้าอินหน้าพรมใด

เหมือนแบบเมื่อวานเนี้ยในห้องเนี้ยแหละ
ห้องที่แบบว่าสามสี่ศพอะอ๋อ

แต่ทำไมอ่านข่าวเมื่อวานกลัวเธอ

เอ้ยทำไมแบบอ่านข่าวแล้วกลัวอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็หลังจากนั้นเธอไปอ่านในเน็ตป่ะ

เวลาอ่านแล้วเราจินตนาการ ไม่ต้องอ่านเนาะ ไปอ่านต่อมีมีอีกเหรอมีประวัติอีกเหรอ เขาบอกว่าประมาณว่าตรงนั้นเป็นป่าช้าเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย

ไง อืม เห็นไหมอ่านไปโลกแตกก็ไม่เห็นเหรอ แล้วที่ตัวเองเล่า
อังคารคุมโปงเลยเห็นโอ้ตื่นแต่โอ้ นั่นนี่ นี่นั่นอะ โอ้อังคารคุณโปไม่ได้มาจัดสองสามเดือนแล้วเกรงใจเขาอยู่เนี่ย

เรียกว่าสองคนนี้สร้างปรากฏการณ์

เรียกว่าคนแห่งยุคมานั่งเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันนะคะ
เพื่อจะตอกย้ำความเป็นอันดับหนึ่งของดีโด
ผลไม้พร้อมดื่มที่ครองใจผู้บริโภค

กระแสตอบรับดีมากจริงค่ะ
โดยเฉพาะน้ำส้มออริจินัลนะคะ
รสชาติคลาสสิกหอมหวานเน้น

ที่ถูกปากคนไทยมายาวนานทีเดียวค่ะ

ดีโด้เนี่ยก็ยังมีน้ำผลไม้อีกหลากหลายชนิดเลยนะครับ

ลิ้นจ่อรอเลยก็ลิ้นจ่อนี่ไงกระดกเลย ลิ้นจ่อรอเลย

ไม่เว้น วักพี่ หรือถ้าใครอยากอร่อยทึ่งอึ้งทุกดิ้ง
เหมือนโจอี้แนะนำรสน้ำเอ้ยรสส้มสายน้ำผึ้ง
หวานหอมเข้มข้นท้ายลองแล้วติดใจ
ยังไม่หมดนะฮะยังมีรสสตอเบอรี่รสแคนเตอร์ลูปรสองุ่น
แล้วก็รสสับปะรดไม่ว่าจะรสไหนก็สดชื่นสะใจม่วนๆนะฮะ
ได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาไปพิสูจน์ความสดชื่นกับดีโด
น้ำผลไม้พร้อมดื่มทุกรสชาติได้แล้ววันนี้
ตามร้านค้าทั่วไปเซเว่นอีเลเว่นทุกสาขา
สามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารและกิจกรรมดี
ทางดีโด้ได้ทางแฟนเฟซบุ๊คแฟนเพจนะฮะดีโด้นะจ๊ะ
ลิ้นจี่หอมดี ลิ้นจ่อรอเลย ลิ้นจี่สุดฟิน ลิ้นจ่อรอเลย ครับ
พี่ไม่ควรเว้นวักหนูพูดเลยพอพี่เว้นวักปุ๊บมันจะคิดละ
ถ้าไม่เว้นวักมันก็โอเคคำคล้องจองดีอะไรอย่างนี้
เสียงพี่หนุ่มแล้วมันจินตนาการเกินไง จริง มันอ่าน
มันงงไงเนี่ยมันเหมือนลิ้นจี่จริงนะเธอ
ใช่ก็คือกิน ก็มันลิ้นจี่ไงเล่าคุณจะบ้าหรือเปล่า

พี่ ถ้าพี่กินน้ำส้มแล้วบอกเป็นลิ้นจี่ คุณนี่มันบ้า

น้ำลิ้นจี่ที่แบบว่าเขาคันจริง เออ เหมือนลิ้นจี่สดอย่างนี้ใช่ไหม
แบบลิ้นจี่สด เอ้คุณจะบ้าหรือเปล่า
มันเป็นน้ำฉันหมายถึงเหมือนน้ำที่
อันนี้นะเขาบอกว่าเออมันเป็นน้ำแตงโมแล้วคุณบอกเออเหมือนลิ้นจี่เลย
อันนี้ว่าไปอย่าง ลิ้นจี่ก็เออเหมือนลิ้นจี่ก็มันคือลิ้นจี่
มันก็คือลิ้นจี่แต่มันเป็นน้ำกัน ลิ้นจี่ สุดฟิน ลิ้นจ่อรอเลยฟินฟิน ฟิน ฟินฟิน ฟิน เอาฟินฟินฟินอีกแล้ว หายไปแล้ว นะหายไปแล้วช่วง
ฟินฟินฟินนะฟินฟินฟินนะอย่านะเดี๋ยวเปิ้ล
ชอบร้องเพลงนี้มากฉันวันนั้นจะร้องเพลงไงฟิน
ฟินฟินขับปอเช่แล้วขับไปบวยบิน
ใครก็ถามกลับมาเธอเธอไปซื้อปอเช่บอกเปล่า
เพลงเขาร้องอย่างนี้กับปอเช่แล้วฟินฟินฟิน
เดี๋ยวเขาเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะพี่ร้องเพลงอะ

พี่หนุ่ม
กักเก็บน้ำเพราะว่าเขาบอกว่ามีการคาดการณ์แล้วก็แจ้งเตือนภัย
พื้นที่ที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังในระยะสั้น
น้ำป่าไหลหลากมันไหลยังไงเธอ เหรอมันหลากยังไง ก็ไหลหลากไง
แป๊บหนึ่งก็ท่วมเร็วเลยนะ บางทีอยู่ดีก็ขึ้นปื๊ด
วิ่งมาอย่างงี้แบบไหลแบบไหลมา ก็ฉันเห็นเธอตอนน้ำท่วมเธอไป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

ถามที่เฉลี่ยวเฉลามบ้านเนี้ยสุดยอดถ้าคิดไม่ออกว่าไม่ถูก
ขึ้นแผนที่ประเทศไทยให้ดูแล้ว คุณก็ดูว่าอ ยู่ ตรงไหน โอเค นะ เปิด Google ไปเลยอะยังไงต่อไป
ยังไงต่อ ไม่มีแล้วเอ้า คุณถามผมก็ถามคุณบ้างไม่ได้ มีคำถามอีกไหม อะ
เป็นไรหรือแม้กระทั่งภาคใต้ ทำไมครับ?
จังหวัดระนอง นะ อำเภอละอุ่น สำราญ อุ้ยทำไม
จะไม่จะถามว่าเราอยู่ที่ไหนอีก ทำไมยังไงล่ะว่าไป
ก็ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังแต่
จะเป็นระยะเวลาสั้นเพราะฉะนั้นนะตอนนี้
ก็ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการ
วังอันตรายจากการชัยกำเนิดพลอย นะฮะโอ้ย ตบปาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนู อยู่ดีๆก็ คันโอ้เป็น เป็นการเสนอ ข่าวฝนฟ้าเพราะมันไม่ได้ ต่างอะไร กับแมลงมีพิษเธอ จริงๆมัน คือแมลงมีพิษ มันคือพิษมัน คือพิษ นึกออกไหม แล้วก็ อันตรายจากกระแสไฟฟ้ายังไม่น่ากลัวเท่ากับอันตรายจาก
ชัยกำเนิดพลอยนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะบริเวณที่น้ำท่วมแนวเสาไฟฟ้า
หรือวัตถุสื่อนำกระแสไฟฟ้า

รวมถึงตอนนี้งดท่องเที่ยวเข้าถ้ำกันหน่อยทำไม
ทำไม บางทีน้ำมาเร็ว น้ำท่วมในถ้ำไงแล้วจะออกกันยังไงล่ะ
เวลาฝนตกบางทีมันปิดถ้ำไงเหมือนกรณีที่เคยมีมา เออใช่ใช่

ภาคใต้จังหวัดละนองพังงาภูเก็ตก็เป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง

บริเวณปากแม่น้ำแล้วก็พื้นที่ราบรุ่มชายฝั่งนะฮะ
มุทรปราการฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
เพชรบุรีประจวบคิริขันกรุงเทพมหานคร
ภาคใต้ก็ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชสงขาปัตตานีนราธิวาส
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล

เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
คือแม่สุดทนนะลูกชายวัยห้าขวบเนี่ย
ถูกหมาเพื่อนบ้านเนี่ยกัดหูขาดนะ
ก็เนี่ยหมาพิษบูอีกหรือเปล่าเธอ

ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้นะฮะมีเรื่องราวร้องทุกข์จากคุณแม่รายหนึ่งนะฮะ
คือลูกชายของเธอเนี่ยอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นเองนะครับ
คือถูกหมาจากร้านค้าซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านเธอเนี่ยไปกัด
โดยวันที่เกิดเหตุก็คือสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
คนในบ้านหลังดังกล่าวซึ่งไม่ใช่เจ้าของหมานะ

แล้วหมาตัวนี้มันวิ่งตาม

เธอเองเนี่ยก็เลยพาลูกชายเนี่ยไปด้านในบ้านนะครับ
แต่มีจังหวะช่วงนึงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันลูกชายเนี่ย

แล้วเธอได้ยินเสียงลูกชายเนี่ยร้องลั่นเลยนะฮะ

เห็นลูกชายเนี่ยโดนหมาเนี่ยกัด
ทั้งใบหน้าทั้งศีรษะ
โดยที่มีคนที่อยู่ใกล้รีบอุ้มเด็กขึ้นมา
ส่วนพี่ชายพยายามเข้าช่วยหลาน

หูฉีกนะฮะต้องเย็บคุณผู้ชมครับ
รวมถึงมีบาดแผลทั้งใบหน้าแล้วก็ศีรษะ
อันนี้คือน่าจะเป็นมีขนหน้าแข้งอันนี้

ที่ไปช่วยเด็กต่อมาครับได้มีการพูดคุย
เจ้าของหมาตัวนั้นครับโดยเจ้าของหมาบอกว่า

เพื่อเป็นค่าเดินทางโดยโอนมาเมื่อวันที่
จ็ดพฤษภาคมตอนนี้ลูกชายออกจากโรงพยาบาลแล้ว

ปรากฏว่าจะเยียวยายังไง
เจ้าของหมาบอกว่าอ้าวก็จ่ายไปแล้วไงหมื่นนึง

ก็ไปแจ้งตำรวจกันแล้วกันเธอกับพี่ชาย
ก็เลยแจ้งตำรวจพร้อมกับลงบันทึกประจำวัน

จะเรียกค่าเสียหายในสองแสนเลย
โดยหมาของร้านค้าแห่งนี้นะฮะ
กัดลูกชายเนี่ยเป็นรอบที่สามแล้วด้วยนะ

ที่ผ่านมาเจ้าของไม่เคยล่ามหมาเลย

ทำให้เจ้าของเนี่ยยอมล่าหมาเอาไว้

ถ้าเจอหมาลูกชายจะกอดแม่ด้วยความกลัวนะฮะ
แล้วก็มีอาการหวาดภาวะตลอดเวลา

แล้วคือเจ้าของเจ้าของร้านค้าที่อยู่ใกล้ใกล้

มันน่าจะทบทวนการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันพอสม

มันก็จะไม่ออกมาแล้วไม่ต้องล่ามแล้ว เหรอ ว้า
ถ้าฉันหุบปากก็เหมือนกับให้หยุดให้หนุ่มหยุดอ่านข่าว
เข้าใจป่ะถ้าหนุ่มอ่านข่าวไม่ไม่ต่างอะไรกับหมา
ที่มันดุดุ หมาที่ดุดุกัดเด็กอะมันไม่ โอ้โห
ถ้ากับอีหนุ่มกัดคนเข้าใจป่ะหมากัดเด็กโอเคมันอยู่ที่ข้างล่าง
หมาแต่อย่างนี้ต้องล่าหมา ก็ดู

เป็นพานรถเกี่ยวข้าวบ้างอย่างนี้
พานนกยูงพานมะม่วงหาวมะนาวโห
แต่เขาบอกว่ามีที่ไม่เหมือนใครเลย
คือพานไหว้ครูเป็นส้มตำคอหมูย่างข้าวเหนียว
แล้วรองด้วยใบกล้วยด่างต้นละแสน

หน้านี้ต้นละแสนไงนี่เขาใช้มาไง

แต่เมื่อก่อนต้นเป็นแสนใช่ไหม ต้นละเป็น แสน โอ้ ย
ตอนที่ฉันออกมาถ่ายรูปมีคนมาขอซื้อแสนสองแสนน่ะ

ตอนนี้กล้วยจากตอนนั้นตอนที่เราเอามาตอนนี้มีมูลค่ากันอยู่เลยถูกต้องไหมล่ะ

ตอนนี้เหรอ โอ้ที่เถียงกับพี่รุธว่าพี่รุธเอาไปไงเอา
หาใหญ่เลย ยังอยู่ยังอยู่แต่นี่เขาบอกไงว่ารองด้วย

ใช่ตอนนี้หน่อมาเต็ม ตอนนี้หน่อแจกเธอ
มาเอาของฉันไปหน่อยสิมันจะขึ้นเยอะจังเลยไม่มีใครมาเอาเลย

มในการโรงเรียนวัดฝางก็มีการเปิดเผย
บอกว่าพิธีไหว้ครูจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ให้นักเรียนเขาแสดงออกถึงความเคารพรัก
แล้วก็ระลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์ค่ะ

ที่เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงสติปัญญาเฉียบแหลม

ส่วนดอกมะเขือเนี่ยก็สื่อถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน

บางคนบางคนทำเป็นรถเกี่ยวข้าวนี่ไง
เมื่อกี้รถเมย์ก็บอกว่าดอกเข็มทำให้
ที่แบบว่าใช้ในพานไหว้ครูอะไรอย่างนี้

ความ สติปัญญา เฉียบ แหลมเหมือนดอก เข็ม แล้วก็มี ดอกมะเขือ สื่อถึง ความอ่อนน้อม ถ่อมตน้ เป็นคนสุภาพ เรียบร้อยรู้ สติ ปัญญา อ่าเล่นมี อะไรอีก ซึ่งเธอไม่มีอะโอเค ต่อ ดอกมะเขือ แปลว่าอะไร ไม่รู้ไงถามอยู่เนี่ยทำไมมะเขือต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอะโอ อันนี้ความ
มะเขือดอกมะเขือเวลามันมันออกมามันจะมันจะโค้งมันจะก้มลงอย่างนี้ อ๋อโค้งอย่างนี้ก็เลยอ่อนน้อมอะแล้วมีอะไรอีก หญ้าแพรกสื่อถึงความอดทนเรียนรู้ได้เร็ว

มันมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยไปโดนอาจารย์คนนึง

ไม่ก็คืออาจารย์เอตาเพชรเนี่ยแกเคย
แกเอารูปที่แกไปออกรายการคุณบุ๋มเนี่ย
หลังก็ไม่ได้ไม่ได้ดังดังหวังเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ถูกแล้วเหมือนกับโดนหลอกเขาเลยต้องการเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย อืมผมก็เลยบอกว่าเขาบอกเขามีเนี่ยตะกรุดตาเพชรนะ
เออเขาขายกันแบบเออเป็นหลักหลักหมื่นหลักพันอะไรเงี้ยผมบอก
ผมมีตะกรุดขนเพชร เออ คนเลยมาขอซื้อพี่ อืม
ผมผมขายสามบาทอันหนึ่งอะ อืม แต่ตอนนี้เกลี้ยงอะนะ อีบ้า
หมายถึงว่าขายไปเกลี้ยงแล้วหรือเอาออกไปเกลี้ยงแล้ว
ออกไปเกลี้ยงหมดแล้วขายหมดแล้ว เออ ว้ายบ้าบอไป
ป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาค่ะ

มองอะไร ไม่ผมดูเวลา หันไปดูนาฬิกา ฮะ อืม ดูทำไม
ดูว่าอีกกี่โมงกี่โมงแล้ว เหลืออีกเบรกละยี่สิบนาที
ดูว่ากี่โมงแล้ว อ๋อเหรอ กินบ็อกกี้มา เอ็หนุ่ม อีบ้า
อยู่นี่คือ คือไม่เข้าใจหนุ่มเนาะบางทีไม่เข้าใจหนุ่ม
คืนนี้มันไม่ได้นอนไงถ้ามุติมันหลับมามันก็จะเป็นผีไงนึกออกป่ะ
ไม่อยากนอนดึกไงนอนดึกเดี๋ยวโง่ โอ้ อ้าว ตอนนี้เขาบอก
ฉันโง่เต็มเหนียวหรือฉันนอนตีสาม ว้าย เออนั่นน่ะโง่
จริง ก็ก็นี่ไงเพื่อนบ้านนั้นไงที่ผมทำอะที่ ด่าละสองดอกเราเนี่ยอ๋อ
นางบอกว่า ใครนอนดึกโง่ เพื่อนบ้านเออเพื่อนบ้านก็เอาไปด่าไง
ดึกดื่นไว้ไม่นอนเออรู้ไหมนอนดึกนี่มันโง่
เป็นยังไงวะเรื่องนั้นน่ะตลกตลกเธอ ที่สุมขยะมาแล้วก็ตก ก็ก็ใช่ไง
แล้วบอกไงรู้ป่ะอ๋อถ้าตกอะช่วยเอามาคืนด้วยนะ เออ
แล้ววันดีคืนดีก็ส่องกล้องวงจรปิดไปดูบ้านเขา ใช่ส่องสปอตไลท์เข้าไปอีก
โดยการที่บอกนางบอกนางเป็นหมอฟัน เออ เป็นหมอฟันแล้วติดไฟ
แบบว่าเหมือนเวลาหมอฟันทำคือนางเออแบบนางนางแสบตามามากแล้ว
เวลาทำงานเพราะฉะนั้นก็แบ่งไฟไปบ้านนู้นบ้าง ว้าย
นางก็บอกดึกดึกดื่นโง่นะ อืมอย่านอนดึก อย่านอนดึก
โอ้ฉันนอนตี สาม ตอนนี้ ผมก็โอ้โหตั้งแต่นั้นผมก็ไม่กล้านอนดึกอีกเลย
เอาเรื่องนี้ไหม เชิญครับนะมันกลายเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโซเชียลจนแบบว่าติดเทรนด์
กันเลยนะฮะหลังจากที่บิวกิ้นพุทธิพงศ์ไปปรากฏตัวใน The Mask Singer สอง Mask Singer สอง สิบสอง ในหน้ากากมันฝรั่งเนี่ย ค่ะ
ซึ่งทำเอาพิธีกรและกรรมการต่างเซอร์ไพรส์กันไม่น้อยแต่งานนี้ในโลกโซเชียลก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
นะฮะกับฉากที่กันกันตะถาวรกระโดดถีบหนุ่มบิลกิน เขาว่าอย่างนั้น ระหว่างที่เจ้าตัวกำลังจะพยายามถอดหน้ากาก
มันจะเป็นช่วงที่พยายามถอดหน้ากากอะ แม้ว่าฉากนี้จะไม่ได้ถูกออกอากาศ on air นะฮะ อืม
แต่แฟนก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปถีบเขาทำไมไม่ไม่ขำแล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ระหว่างรถศิลปินเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บแล้วมองว่าควรให้เกียรติกันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาสนิทกันเหรอ หรือยังไงไม่รู้แต่ก็เขาบอกว่าเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เขาสนิทกันหรือเปล่า แต่ก็คือคุณกันก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร
อืม ใช่แต่ก็คือวันนี้มันก็คนก็เข้าไปโจมตีแหละเพราะเมื่อคืนมันก็
มันเพิ่งออกไปเมื่อคืน แต่ฉากนี้ไม่ได้ on air แต่มันเหมือนมันเหมือน แต่เขาไม่ได้ on air นี่
เป็นการถ่ายในสตูผ่านหน้าจอมอนิเตอร์เหมือนแบบหน้าโต๊ะโปรดิวเซอร์อะไรอย่างนี้
อืมเนี่ยบางคนเขาบอกว่ามันไม่ตลกไม่ว่าคนในหน้ากากจะเป็นกิ้นหรือคนอื่นก็ตาม
พิธีกรไม่ควรทำแบบนี้คนในหน้ากากมองไม่เห็นเราไม่ทันตั้งตัวมันอาจจะล้ม
เกิดการบาดเจ็บได้จะหาซีนก็ทำอย่างอื่นก็ได้มั้งอันนี้เหมือนไม่ได้ผ่านสมองมาก่อน
ทั้งที่คุณก็เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบใช้ความรุนแรงอืม อืม
วันนี้ก็เลยติดเทรนด์เลย ใช่ค่ะ วันนี้ติดเทรนด์อยู่ เขาเป็นเรื่องเป็นราว
เทรนเลยเหรอ เออเดี๋ยวโทรไปถามลูกชายหน่อยสิเป็นยังไง ติดเทรนเลยค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเป็นพิธีกรคุณก็ไม่มีสิทธิ์หรือไม่ควรจะไปทำแบบนี้กับคนที่มาออกรายการอะไรอย่างเงี้ย
มดดำเคยทำอย่างนี้ไหม ไม่เคยถีบไม่ได้เธอ แต่รับหลังแต่ตอนไม่ เห็นกล้องฉันก็ด่าอยู่ ไม่ โอ้ แต่รับหลัง
ไม่ถีบไม่ไม่ได้ถีบแขกรับเชิญถีบทีมงาน มดดำใช่ไหม ไอ้แองจี้อีผี สุดๆแล้ว
อ่าหนุ่มมึงหยุดทำตัวเป็นคนดีเพราะมึงไม่ใช่คนดีหนุ่ม เข้าใจป่ะ
หนุ่มหยุด ทำตัวเป็นคน หยุด มดดำจะ ไอ้เรื่องไอ้เรื่องทีมงานเนี่ยจะให้พูดไป หนุ่มหนุ่มหยุดแล้วก็ยัดปากเข้าใจไหมหนุ่ม ไม่ใจ
หนุ่มอีชั่ว อ่านข่าวค่ะกัญชัยกำเนิดเอาใหม่ดาวิกาก่อน รถเมล์รถเมล์
เล่าเรื่องของคุณใหม่ดาวิกานิดนึง คือ ชาวเน็ตอะค่ะไปวิจารณ์เรื่องของหุ่นถี่ๆเลย
สำหรับคุณใหม่ดาวิกานะคะโดยมีทั้งคนที่บอกว่าชอบแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของน้องใหม่
แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาบูลลี่รูปร่างนะคะบอกว่าผอมแห้งไม่สวยดูไร้เรี่ยวแรง
แถมยังถูกมองว่าคลั่งผอมด้วยล่าสุดคุณใหม่เองเขามีการโพสต์ภาพตัวเองยืนอยู่ริมชายหาดนี่
ไหนลองดูซิ พร้อมกับระบุบอกว่า I love my body ฉันรักในหุ่นของฉัน และฉันรู้ว่าฉันสุขภาพดี
ฉันกินอาหารที่มีประโยชน์และฉันอิ่มท้องทุกวันไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหิว
โลกใบนี้มีความแตกต่างมากมายเรื่องรูปร่างหน้าตา
ก็คือเอาง่ายนางเป็นคนที่แบบใส่แต่งตัวอะไรก็สวยนะ
ใช่น้องใหม่เขาผอมแล้วเขาเป็นแบบว่าดูเป็นแฟชั่นนะ
แต่คนเขาก็บอกว่าพร้อมไปไงบางคนก็คนเข้าคอมเมนต์ทุกทุกภาพที่นางลงต้องมีคนเข้าไปติง
ทุกครั้ง ว่าผอมไปหรือเปล่านั่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนางก็เลยออกมาบอกว่า
แต่ตอนนี้เขาอาจจะชอบหุ่นแบบนี้ไง
ว่าเขาชัดเจนเห็นไหมฉันรักในหุ่นของฉัน
คือก่อนที่เจ้าตัวจะเขียนเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าถามว่าชาวเน็ตจะหยุดบูลลี่ไหมทุกคน
อย่างเงี้ยงานนี้ก็มีแฟนเข้ามาให้กำลังใจคุณใหม่กันมากมายนะคะ
ที่มั่นใจในตัวเราค่ะยุคนี้ควรหยุดบูลลี่เรื่องรูปร่างกันได้แล้วเนอะ
นอกจากนี้คุณปูปายาเองที่เพิ่งถูกบูลลี่เรื่องหุ่นเหมือนกันคนนี้ก็
คนก็ไปบอกไปบูลลี่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า
ยายปูสวยใช่ไหมล่ะ อยู่เมืองสวย
นางกลับไปหรือยังไม่รู้เนี่ยไม่ได้เจอนางเลย

นางกลับไปแล้ว กลับไปแล้วใช่ไหม กลับไปไปอเมริกาแล้วทำงาน ใช่ตอน อ๋อเพราะจริงๆตอนก่อนหน้านี้อยู่ฝรั่งเศสเนาะ
นางกลับมาเล่นสงการ ใช่ก่อนหน้านี้ก็คือไปไปโชว์ตัวที่ที่คานไงแม่ที่ใส่ชุดนั้นน่ะ ไม่มีมีช่วงเนี้ย

รักมาฝากอยู่เสมออะลองดูหน่อยนะเนี่ยนะนางน่ารักมากเลยนะ
โตแล้วเนอะ โอ้น่ารักมากจริงตัวจริงน่ารักเลยนี่นี่ดูดิ
เห็นไหมล่ะเออเห็นไหมล่ะ นั่นนั่นนั่น พี่ป้อมลง
เขียนว่าจริตเวเน โอ้น่ารักเชียว เนี่ยนะฮะ คือคุณป้อมวินิจ
เขาลงนะเป็นสตอรี่ไอจีเนี่ยแหละครับ น้องเกลเขายิ้มหวานนะ ผู้ชม
เอาลูกไปทุกที่จริงเนาะเวลาไปทำงานเนาะนางไม่ เข้าใจแบบทำ slow motion
ตอนนี้พอดีด้วย จังหวะได้ นี่นางเดินได้ ได้แล้วนะ แตะแตะนะ เดินแล้วเนาะ
เดินแล้ว นางน่ารักมาก น่ารัก น่ารักนางน่ารักมาก จริงเนาะ
มีความเป็นเหมือนชมพู่ไหมเหมือนชมไหม พี่ได้อุ้ม
หน้าตาเหมือนพี่ชม เหมือน เหมือนเลย เออพี่ก็อุ้ม เหมือนเลย
เวลาเขามาที่ที่ที่ เหมือน เหมือนชมเลยเหรอ ไม่ได้ไป เหมือน
ใช่ไหมเขาบอกลูกสาวเหมือนไอ้ชมเลย เหมือนเหมือนเหมือนเนอะเหมือน

เบรกกันก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการฮะ

เคยไปพูดที่ไหนมาก่อนเลยว่าเขาเนี่ยเป็นโรคกลัวความรักจากเหตุการณ์
ในอดีตเพราะว่าอยู่ดีก็กลายไปเป็นมือที่สามเฉยเลย
คือเรื่องนี้ค่ะเขามีการออกมาเปิดใจผ่านทางช่อง
เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน introvert มาก
ในเมืองไทยมีเพื่อนที่จับมือได้ประมาณห้าคน
ในวงการที่สนิทคือหญิงแม้นนะคะ

ตอนนี้ย้ายของจากเมืองจีนกลับมาปักหลักที่เมืองไทย
ซึ่งมันก็มีหลายเรื่องทั้งค่าเช่าที่ค่อนข้างสูง
แล้วก็คิดถึงบ้านส่วนเรื่องความรัก
กำลังหาคนที่ทำให้เชื่อในความรักอยู่เหมือนกัน
เนื่องจากว่ามีอาการคล้ายกับโรคกลัวความรัก

ที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้ผู้หญิงที่ดูรักแฟนมากที่สุด
เขาก็สามารถนอกใจแฟนมาคุยกับคนอื่นได้
บางทีเราอยู่ก็กลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว

ก็จะมีคอนเสิร์ตสิบเจ็ดปีก๊อปไหมไง
มะปรางกับโอบหน่อย สคริปต์อยู่ไหนอะ มันหา
ไม่มันไม่มีจริงๆเดี๋ยวฉันหาอยู่กำลัง
หาไม่ค่อยจะเจอหรอก ไม่ใช่อันนี้จี้

ล่าสุดก็มีภาพร่วมกัน
หลังจากที่มีข่าวสะพัดบอกว่าสองคนเนี่ยเขาเลิกกัน

ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะโอบกับมะปรางเนี่ยนะครับ
ก็มีภาพถ่ายร่วมกันกับนี่อยู่นู้นข้างหลังนู้นนะฮะ
คือโอบกับมะปรางเนี่ยมีการโพสต์รูปนะฮะร่วมเฟรม

มีเจเจมีต่อนะฮะมีเติร์ดมีแจ็คกี้มีปอร์เช่
นะครับด้านโอบเองก็เขียนแคปชั่นด้วยนะ
ก็คือเหมือนกับว่าตัวเขาเองกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะครับ อืม ต่อ
ก็ คือ แต่ก็คือ ก็ตอนแรกคนบอกว่าเป็นคู่นี้คู่นี้หรือเปล่า
เขาบอกเขาไปเมืองไปฝรั่งเศสแล้วบอกคราวนี้มาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ

ท่านผู้ชายดูแบบเศร้าเหงาแต่พอล่าสุดอันนี้ไงแม่ก็มาเจอกัน

อันนี้เจอในฐานะเพื่อน

เป็นเพื่อนก็เจอในฐานะเพื่อนเขาก็เป็นเพื่อนกัน

ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงสถานะได้

อย่างนายเขายังเปลี่ยนแปลงสถานะกับใบเฟิร์น

บางคู่ก็อาจจะแบบเปลี่ยนแปลงฐานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนก็ได้
ทุกวงการเธอเก่งจริงนะ

ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะได้

เป็นเพื่อนอย่างนายกับใบเฟิร์นก็เปลี่ยนแปลงสถานะมาเป็นแฟนกันได้
บางคู่เนี่ยอันนี้ไม่ได้หมายถึงคู่โอบหรือว่าคู่มะปางนะครับ
คู่เขาอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงฐานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนกันก็ได้

สมัยก่อนใครคะเช็คใครที่จะเป็นเพื่อนกับพี่ได้
แต่ส่วนใหญ่แฟนพี่เกลียดพี่ทุกคน

เพราะพี่ไปทำไม่ดีไว้เยอะไง

วันนั้นพระที่เธอก็บอกเจ้ากรรมนายเวรเยอะ

เจ้ากรรมนายเวรที่มองเห็นแล้วมองไม่เห็น

ไอ้บ้า เพิ่งจะสังเกต

ไม่มีสิทธิ์ที่จะโกนได้อีกเลยในชีวิตนี้

ไปละ ค่ะ เจอกันก่อนเคารพธงชาติสวัสดี สดกว่าไทย